พาไปดูความสามารถของน้องๆ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ นะคะ
เป็นชุมชนบ้านคีรีวงอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาคิดค้นเขาประดิษฐ์สิ่งที่ชื่อว่าทอนาโดปั๊ม
ทอนาโดปั๊มคืออะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลย
และที่สำคัญเนี่ยนะพอน้องเขาคิดค้นมาได้เขาได้รับรางวัลระดับประเทศด้วยค่ะ
ติดตามจากคุณสุภัตราศรีปัจฉิมนะคะ
นี่คือผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าเครื่องทอนาโดปั๊ม
ของนายภัทรพลพิชัยการและนายสิทธิชัยพุทธขาว
นักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์
ซึ่งองค์ประกอบสำคัญของเครื่องทอนาโดปั๊มมีสองส่วน
คือตัวเครื่องและชุดพลังงาน
โดยใช้หลักการแทนที่ของอากาศคือเมื่อนำเครื่องจุ่มลงในน้ำ
กดเช็ควาล์วไล่อากาศในตัวเครื่องออก น้ำจะไหลเข้าแทนที่ในตัวเครื่อง
เมื่อสูบลมอัดอากาศเข้าไปเรื่อย
แรงดันอากาศจะดันส่งน้ำออกไปได้ไกลตามความต้องการ
เมื่อหยุดสูบอัดอากาศน้ำก็จะไม่ไหลย้อนกลับ
ผลงานสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง
ในการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ระดับชาติครั้งที่ หกสิบเจ็ด
คือน้ำมันเป็นปัจจัยในการดำเนินชีวิตของทุกครัวเรือนอยู่แล้ว
โดยที่หมู่บ้านของผมครับที่มีการทำการเกษตรตลอด
จนถึงใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค
เราจึงคิดค้นทำเครื่องสูบน้ำเพื่อนำน้ำขึ้นมาใช้
เพราะปกติก็ใช้เครื่องสูบน้ำที่มันมีราคาแพงแล้ว
บางพื้นที่ที่เป็นภูเขาไม่สามารถนำขึ้นไปใช้ได้ครับ
เครื่องสูบน้ำทอนาโดปั๊มทดสอบปั๊มน้ำขึ้นสู่ที่สูงในแนวตั้งฉาก
สามารถใช้งานได้ดีเหมาะกับภูมิประเทศที่เป็นภูเขา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ นะคะ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ซึ่งตั้งอยู่รายล้อมไปด้วยขุนเขาค่ะ งาน
ประดิษฐ์ของนักเรียนจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้จริงค่ะ
นางสุนันทากาญจนรัตน์ครูที่ปรึกษาบอกว่านี่คือผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์
ที่นักเรียนได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง จนตกผลึกความรู้
และทำขึ้นมาเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานได้จริงในพื้นที่เกษตรที่เป็นภูเขาสูง
อยู่ห่างแหล่งน้ำและไม่มีไฟฟ้าใช้
ความพิเศษตรงนี้คือนักเรียนเนี่ยจะใช้แรงดันของอากาศไปแทนที่เรื่องของการใช้ไฟฟ้า
เพราะว่าบ้านเรานี่ก็จะเป็นสภาพเป็นภูเขา ก็เห็นว่าเออเป็นภูเขานี่บางไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
แล้วก็ อาศัยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่
เครื่องสูบน้ำทอร์นาโดปั๊มใช้งบประมาณต่อชิ้นในการประดิษฐ์ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท
แต่สามารถสร้างประโยชน์และใช้งานได้จริงในการสูบน้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภคบริโภค
และนี่คือสุดยอดผลงานนักประดิษฐ์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
สราวุธทูบเหลืองถ่ายภาพ สุภัตราศรีประชิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน